เรื่องของการได้รับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะฮะ
คุณผู้ชมท่านไหนฉีดเข็มที่เท่าไหร่แล้ว

ท่านบอกว่าฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วบางท่านบอกสองเข็มแล้ว
บางท่านรอบูสเตอร์โดสเข็มที่สามบางท่านบอกยังไม่ได้ฉีดเลย

กลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว
ท่านสามารถลงทะเบียนรับวัคซีนเข็มหนึ่งได้
ส่วนกลุ่มที่สองที่สามารถไปลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือได้นะครับ
ก็คือกลุ่มที่เคยฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็ม
เป็นซิกับซิคือซิโนแวคบวกซิโนแวค
ท่านลงทะเบียนไปเพื่อจะรับแอสต้าเป็นเข็มที่สามเป็นบูสเตอร์โดส
เริ่มลงทะเบียนกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะครับ
ได้เปิดจองคิวฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง
สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้า

ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นะครับ
จากศูนย์ฉีดของสถานีกลางบางซื่อ
หรือจากโรงพยาบาลอื่นทุกแห่งเลยนะคุณนะ
และต้องการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม
ท่านสามารถจองคิวฉีดวัคซีนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของท่าน
ก็เปิดให้ลงทะเบียนกันมาตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
ตุลาคมเก้านาฬิกาที่ผ่านมาคุณ
ซึ่งมีการแนะนำช่องทางการลงทะเบียนการฉีดวัคซีน
ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ สี่ ค่ายก็คือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True แล้วก็ เอ็น ที นะครับ เอ ไอ เอส ก็ไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะฮะ เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช หน่อยนะ วัคซีน for Thais นะฮะ ดี แท็ก
ก็เริ่มลงทะเบียนกันตั้งแต่เก้าโมงเช้าแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองไปลงทะเบียนดู

ระบบจะมีปัญหามีความขัดข้องอะไรหรือเปล่านะครับ
โดยทางค่ายโทรศัพท์ก็ให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน

จากนั้นระบบจะให้เข้าไปกรอกประวัติส่วนตัว
เลือกวันและเวลาที่ต้องการฉีด
ตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับ
โดยพบว่าวันต้นของการเปิดการฉีดนะคุณ

แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเสาร์อาทิตย์นะคุณ
คิวเริ่มทยอยเต็มแล้วนะ
เออนะฮะเพราะเราสามารถไประบุวันได้ไงนะครับ
ทีนี้เมื่อท่านเลือกวันที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะฮะ
ในวันและเวลาที่นัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะ

เพราะว่าทีมข่าวของเราเข้าไปสำรวจตรวจสอบแล้ว
ระบบไม่มีปัญหานะไม่ล่มนะครับ
ไปดูทางด้านของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
ได้มีการประกาศแนวทางการรับวัคซีนเข็มกระตุ้น
สำหรับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนหลักสองเข็ม
ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะเปิดระบบให้ลงทะเบียน
ฉีดวัคซีนเข็มสามตามลำดับช่วงอายุที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
ก็คือกลุ่มอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป
ให้ท่านลงทะเบียนได้วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ
ส่วนกลุ่มอายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้า ปีนะครับ
ถ้าลงทะเบียนวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายน
ส่วนกลุ่มอายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ปีนะครับก็รอกันหน่อย
รอลงทะเบียนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ
ส่วนกลุ่มโรคเรื้อรังทุกช่วงอายุ
สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนั้น

ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้าเป็นต้นไปนะครับ
เพราะว่ามันต้องดูเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ฤทธิ์ของวัคซีนด้วยนะแต่ละตัว
โดยขั้นตอนของการลงทะเบียนของทางราชวิทยาลัยนั้นนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียนไว้ในระบบ
ตั้งแต่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกกับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ เลือกวันนัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็ม สาม แต่กรณีที่ท่านเนี่ยไม่ได้รับ เอส เอ็ม ค่ะ
นะเดี๋ยวท่านบอกอ้าวไม่เห็นมี เอส เอ็ม เอส มาเลยแล้วจะรู้ข้อมูลข่าวสารได้ยังไง

เข้าไปเลือกวันนัดหมายผ่านเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกัน

โดยระบบจะเปิดสิทธิ์ให้เลือกวันตามช่วงเวลาที่กำหนด

เราต้องไปดูว่าเราฉีดเข็ม๑เข็มสองเมื่อเดือนอะไร
หรือว่าเราฉีดยี่ห้ออะไรนะฮะคุณต้องลองเข้าไปดูนะฮะ